สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
สบัดทั่วไทยวันนี้ ผมจะพาไปไหว้พระที่วัดสามพวงอำเภอคีรีมาศ

ถึงขนาดต้องใช้ไม้ค้ำรอบโบสถ์กันเลยครับ
ส่วนโบสถ์หลังใหม่สร้างมาหลายปี

ชาวบ้านที่นี่ก็เลยร่วมแรงร่วมใจ
หาเงินสร้างโบสถ์ด้วยการหีบอ้อย
ทำงบน้ำตาลอ้อยแบบโบราณกันครับ

แห่งหมู่บ้านสามพวงแล้วนะครับ สวัสดี ครับครับสวัสดีครับ

เห็นแบบนี้แล้วผู้ใหญ่ครับผมอยากทำบ้างแล้ว
ถ้าอยากทำขั้นแรกเลยต้องไปตัดอ้อยกันก่อนเลยครับ
เชิญครับผม ไปเลย ไปกันเลย

ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เขาทำไร่อ้อยกันครับ
ส่วนช่วงหน้าร้อนพอถึงฤดูตัดอ้อย
แต่ละบ้านก็จะบริจาคต้นอ้อยส่วนหนึ่ง

ชาวบ้านก็จะขึ้นรถตะเวนไปตัดอ้อย
ตามไร่กันแบบนี้ครับ
ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการตัดกระบอกอ้อยให้มันเล็กขึ้น

วางไว้ในกระสอบเพื่อที่จะยกไปใส่ ตู้หีบ
ยกไปเลยครับ ยกไปเลยอึ๊บโอ้โหหนักใช้ได้คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้รู้สึกดีมากเลยนะครับ
ได้มาหีบอ้อยโบราณแบบนี้นะครับ

นอกจากจะต้องระวังนิ้วตัวเอง
เพื่อที่จะไม่ให้บดไปกับตัวหีบนี่แล้วนะครับ
ยังต้องระวังนู่นรถรถไถตรงนู้นอีกครับคุณผู้ชม
เครื่องหีบอ้อยโบราณนี้ทางวัดได้รับบริจาคมานะครับ
แต่เดิมเนี่ยเขาใช้แรงงานคนหรือวัวควายในการลากหมุนครับ
แต่ปัจจุบันใช้รถไถทุ่นแรงสะดวกรวดเร็วกว่าเยอะครับ
ส่วนชาวบ้านที่มาตัดอ้อยหีบอ้อยกันนี้
ทุกคนล้วนมาด้วยใจไม่คิดเงินเลยนะครับ

หลังจากที่เราหีบอ้อยแล้วคุณผู้ชม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำอ้อย
เสร็จแล้วเขาจะเคี่ยวเคี่ยวนานมากนะครับ

มันก็จะได้เหมือนแบบหนืดๆนะคุณผู้ชมนะ

เสร็จแล้วเขาก็เอาไปหยอดครับเป็นวงกลม
เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
ครับคุณผู้ชมครับไป
เคี่ยวน้ำตาลอ้อยมาเกือบสามชั่วโมง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาทำงบน้ำตาลอ้อยได้หมดนะครับ
น้ำตาลอ้อยบางเตาความหวานไม่ถึง
เอาไปทำงบน้ำตาลอ้อยไม่ได้
ชาวบ้านก็จะเอามาเทใส่กระป๋อง

ส่วนน้ำตาลอ้อยที่ใช้ได้
ก็จะต้องเอาออกจากเตามานั่งตี
หรือกวนต่อแบบนี้อีกสักพักใหญ่เลยครับ
แล้วถึงจะเอาไปเทใส่วงไม้ไผ่
เพื่อทำงบน้ำตาลอ้อยต่อไปครับ

จะโอนเข้าบัญชีของวัดสามพวงนะครับ

แต่ว่าถ้าผมอยากจะทำบุญบ้างแล้วครับ
เป็นคนธรรมะธรรโมอยากจะสร้างโบสถ์ครับผู้ใหญ่ครับ
สร้างโบสถ์ก็ มาช่วยซื้อน้ำอ้อยนะครับ อืม
ถุงละยี่สิบสี่สิบบาทนะครับ
ถ้าไม่มีจตุปัจจัยที่จะมาซื้อน้ำอ้อย

ก็มาช่วยลอนอ้อยขนอ้อยตัดอ้อยได้นะครับ

สวัสดีครับ บ๊ายบาย